อย่าด่าเจ้าหน้าที่แล้วก็แชร์ต่อผมพูดไปหมด
แล้วนะฮะแล้วก็บอกเพื่อนบอกกับพี่น้องสัตวแพทย์
แล้วก็ กลุ่มที่เป็นสมาชิกที่ติดตามผมอยู่
สามความยืดอะไรต่อไปก็คืออยากให้มันมา จบคดีตรงนี้
เพราะว่าผมก็ทำมาหากินนะฮะไม่ได้อยากจะเป็น
ศัตรูกับใครแล้วก็อยากจะเป็นมิตรกับทุกคน

ครับ แล้วอย่างคืนวันที่ห้าเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าเห็นคุณหมอเนี่ยมาที่ด่านเหมือนกัน
ใช่ฮะ อันนี้ยอมรับฮะคืนแรกนะ
อันนี้ผมอาจจะผิดตรงที่ว่าผมพูดวันวันนั้นวันเดียวนะ
แต่วันนั้นคือผมก็เหมือนกับว่าทำงานแล้วก็กลับบ้านไปอาบน้ำเหมือนเดิมนะฮะ
แล้วก็วันนั้นได้กินข้าวที่บ้านก่อนก็กล่าวว่าเออมันหิวอะ
จะไปรออาบน้ำแล้วก็ไปกินที่บ้านใหม่มันไม่มีอุปกรณ์ชามช้อน
แต่บ้านใหม่คือมันเป็นสำหรับที่นอนที่มันเงียบที่สามารถที่เป็นที่พักผ่อนได้อย่างเต็มที่
เพราะผมเป็นคนที่นอนน้อยครับพักผ่อนน้อยนะครับผม
แต่กลางคืนเนี่ยมันจะมีเคสถามน้องชายผมก็ได้คือจะมีเคสฉุกเฉินเยอะนะฮะ
จะมีเคสที่ส่งมาจากมูลนิธิแล้วก็เคสฉุกเฉินที่ขอความช่วยเหลือมานะฮะ
แต่ผมไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะก็คือเปิดถึงสองทุ่ม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีโทรมาบอกก่อนว่าหมออย่าเพิ่งไปไหนนะสองทุ่ม
กะว่าจะต้องมีเคสผ่าคลอดมีเคสแบบโดนรถชนมีเคสแบบอะไรอย่างที่
พวกฉุกเฉินมากกว่าตรงนี้ผมก็ต้องช่วยนะ
นะฮะแต่เราก็อ่าเขาเรียก ทำหน้าที่แล้วผมจะต้องดูแล
หมาป่วยในวอร์ดด้วยฮะหมาพักพักไอเขาเรียกหมาสัตว์ป่วยพักฟื้นนะฮะที่ที่ดูแลอยู่ในวอร์ดนะฮะ ในวอร์ดก็คือในโรงพยาบาลนะฮะ

ทุกคนก็กลับตั้งแต่ช่วงสองทุ่มหมอเวรผมก็เข้าช่วง อ่าหลังสองทุ่มไปแล้วก็คือดู

แล้วในส่วนของแพทยสภาคะมีจบไหมที่ตอนแรกคุณหมอบอกว่าเขาไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าตรงนี้ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรมากมาย
ก็คือว่าเพื่อนผมก็ขอร้องในเพื่อนในในกลุ่มนะ
ก็คือไม่ได้ไม่ได้ตอบข้อมูลอะไรเลยนะฮะ

ทำไมอะแล้วผมจะไปเสียค่าปรับทำไมฮะ ใช่ไหม ฮะ มีคำถามหนึ่งที่สังคมอยากจะรู้มากว่า ทำไมคุณหมอไม่ไม่นอนตั้งแต่บ้านหลังแรก โอ้หลังแรกมันเป็นหลังที่มีเด็กอยู่
ก็คือเป็นลูก ลูกชายผมนะฮะที่เป็นออทิสติกนะฮะ ก็จะปี๊ดปี๊ด
ปี๊ดแล้วคือผมนอนไม่หลับฮะเป็นโรคนอนไม่หลับผมเป็นคนที่นอน
นอนน้อยมากแล้วก็นอนยากมากนะฮะ อ่าใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาต
เอาแมสตรงนี้ออกเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มันหายใจไม่ออกด้วยฮะ
พอดีเป็น ครับ ฮะ อ๋อ วันนั้นนะฮะ
วันนั้นรักษาแมว อ่าเปิดเปิดไลน์อันนั้น ประมาณสัก ตอบเอาที่พอตอบได้
อ่า ก็คือ เคสนั้นส่งมาจากอ่าคุณต้นอ้ออันนี้บอกชื่อไปเลย
มาจากเพจอ่ามาวัดนะอันนี้ก็คือเขาจะโทรมาบอกผมก่อนว่า อ่า
มีเคสมาอย่าเพิ่งไปไหนนะเพราะว่ามีเคสอุบัติเหตุถูกกัดหรือโดนรถชนก็ไม่
รู้ฮะแต่ตาถลนมาทางด้านขวา นะซึ่งก็ส่งไลน์มาขอความช่วยเหลือกับ
น้องชายในน้องชายผมแต่ผมก็อ่านไลน์เอ้ย โอ้โหเคสอย่างนี้
มันตามันทะลักออกมามันติดเชื้อเพราะฉะนั้นพอมันติดเชื้อแล้ว
เนี่ย อ่าเราจะปล่อยให้มันแบบติดเชื้อมากขึ้นเดี๋ยวมันจะทำ
ยากขึ้นแล้วมันจะเน่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยขอ อ่าผ่าตัดเลย
นะประมาณนั้นอันนี้ผมก็ไม่ขอพูดมากดีกว่านะอันนั้นตรงนั้น
ส่วนที่ไม่ใช่ประเด็น อาจจะไม่ต้องช่วยแต่ว่ามันเลยเวลา
ไงคือมาประมาณสองทุ่มสามสิบสองนาทีจากไทม์ไลน์นะจากไลน์ที่
ที่ผมในนั้นได้รับความช่วยเหลือได้รับขอความช่วยเหลือ
เพราะฉะนั้นผมก็รักษาไปถึงประมาณสามทุ่มกว่านะฮะ
ซึ่ง บริเวณสามทุ่มกว่านี่คือผมก็อ่ามันก็อาจจะมี
ทะเลถลายตรงที่ว่าผมจะดูวอร์ดดูน้ำกงน้ำเกลืออาหารดูว่า
หมาแมวตัวนี้เป็นยังไงนะบางตัวบางทีมันตายขึ้นมาแล้ว
พรุ่งนี้เช้าไม่ได้โทรแจ้งเนี่ยจะมีงานเข้าขึ้นมา

เอ่อตอนนี้คือ ตอนนี้ผมเข้าใจทุกทุกฝ่ายนะ
เขาทำงานที่เพื่อสุขภาพทุกคนนะครับ ทำงานเพื่อสุขภาพ
เพราะฉะนั้นเขาปลูกสามัญจิตสำนึกจิตสำนึกให้ทุกคนอ่า
ใส่แมสนะทาเจลล้างมือนะครับเพราะตรงนี้เราก็ต้องร่วมร่วมมือกัน
จะมาทะเลาะกันจะมาอะไรตรงนี้มันไม่ใช่แล้วจะต้องมามาร่วมด้วยช่วยกันแล้ว
เราจะสู้มันผ่าฝ่ามันไปให้ได้ทุกคนนะฮะเพราะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน
ผมก็ไม่เข้าใจตรงแต่ว่าเรื่องที่ผมนอยก็คือว่า
บุคลากรทางการแพทย์คือสัตวแพทย์ไม่ได้รวมด้วยอันนี้คือผมไม่รู้ไง
แต่ว่าผมก็ผิดตรงที่ว่าผมไม่ได้ขอใบยืนยันมาจากอำเภอที่ที่จะต้องยืนยันกระบาดผ่าน
ในส่วนของผมเพราะผมได้ชี้แจงแล้วก็เหตุการณ์ผมก็ได้โดน
ลงโทษไปแล้วนะในส่วนที่เจ้าหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่
อย่างถูกต้องและเคร่งครัดแล้วก็ถูกต้องแต่ผมเป็นคนที่
เหมือนกับ ทำแล้วมันมันเกินเลยแล้วผมคิดเอาเองว่า
อ่ามันเหมือนกับเฮ้ยใบนี้มันสามารถที่จะผ่านได้นะ
อรุมอร่วยบางทีเกินไปสักสิบนาทียี่สิบนาทีอ่า
ครึ่งชั่วโมงอันนี้ผมเข้าใจตัวส่วนตัวเองไงแต่ว่า
ให้ให้ให้สื่อถามได้เลยครับว่าอะไรที่
อะไรที่ไขข้อข้องใจของทางชุดจับกลุ่มกับคู่กรณีเนี่ย
ให้ถามเลยนะครับจะได้เคลียร์ให้จบเพราะว่า
คุณหมอเองผมต่อว่าไปแล้วนะครับว่าเอาให้ให้สื่อรับฟังนะครับว่า
ก่อนที่ผมจะจับกลุ่มคุณหมอเนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะจับกลุ่มคุณหมอวันที่หกเนี่ยครับ
คืนวันที่ห้าห้าทุ่มกว่านะครับน้องชายคุณหมอฟังด้วยนะครับ
คุณหมอเนี่ยได้ออกมาในสภาพที่บอกว่า จะไปผ่าตัดมีเคสผ่าตัด
ไม่ใช่ผมจะไป คุณฟังผมก่อนดีครับ
คุณอย่าเพิ่งเถียง นะครับแล้วผมก็แนะนำไปว่า
กรณีคุณเป็นบุคลากรเนี่ยทางการแพทย์หรืออะไรของคุณที่คุณอ้างกับผมเนี่ย
ก็ขอให้มีใบผ่านด้วยนะครับเราเตือนเราเตือนดีดีเราเตือนคำสุภาพครั้งแรก
ผมก็ปล่อยผ่านให้นะครับก็โอเคก็จบกันไป
สภาพของคุณหมอก็คือจะไปทำงานหรือจะไปเที่ยวผมไม่ทราบ
ทั่วไปนุ่งเกงขาสั้น อ่า หน้าแข้งอาจจะพันผ้าก๊อต
นะครับพอมาคืนวันที่หก
สี่ทุ่มยี่สิบนะครับคุณหมอก็ผ่านด่านจุดตรวจผมมาอีก
ผมก็ขอใบแพทย์ใบรับรองในการผ่านที่จะไปทำงาน
เพราะคุณหมอบอกว่าจะไปผ่าตัดหมา อ้าว ใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้คุณหมอบอกว่าจะไปนอน แต่ อ่าก็คุณชี้แจงกับ สื่อมวลชนมันอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ผมชี้แจงกับ ว่าเรา
เรื่องของคุณแต่เวลาบอกกับทีมงานผมเนี่ย
ผมมีอยู่เนี่ยที่อยู่เนี่ยล้อมอยู่เนี่ย ไม่ได้ล้อมอะครับ
ที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็เขาเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่น่ะ
คุณบอกว่าจะไปผ่าตัดหมาอีกแล้วผมก็ขอดูเอกสารนะครับ
เอกสารจะต้องเป็นหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมให้ผู้สื่อข่าวดูไปแล้ววันนี้
ไม่มีฟักบัตรใบเดียวนะครับแล้ว ลงมาเนี่ย
แล้วก็เป็นชุดที่ปกติทั่วทั่วไป ซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
เราเตือนไปแล้วแล้วผมจะทำไงครับมันผิดซ้ำซาก
พรกรฉุกเฉินเนี่ย มันใช้กับทุกคน ลูกท่านผู้ว่ายังถูกจับใช่ไหมครับ
ผู้สื่อข่าวก็รู้ แต่ตัวเองบอกว่าเป็นสัตวแพทย์เนี่ย
ทำไมไม่รู้ระเบียบเลยการคุยนอกรอบก็คุยกันไปแล้วอะ
แล้วโทรศัพท์แล้วสุดท้าย ก็ ไปให้สื่อ
แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าผมไม่รู้ว่าแท็กกันไปเนี่ย
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ เชียร์กันไปเนี่ย
ผมก็ขอให้คุณเนี่ย บอกให้คนที่อยู่ข้างคุณเนี่ย
ที่มาด่ามหาดไทยเนี่ยผมอะราชศรีคนมหาดไทย
ให้ช่วยให้เขาขอโทษด้วยนะครับเพราะถ้าไม่อย่างนั้น
เวลาคุณไปออกสื่อคุณเอาก่อนเลยเอาอารมณ์คุณก่อนเลยว่า
แล้วอะผมก็ต้องจับใช่ไหมครับ แล้วผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับฝากถึงมหาดไทยด้วยถ้า ต่อไปนี้ถ้าผมเจอคนบุคคลคนนี้อีกนะครับ แล้วไม่มีเอกสารนะครับ ผมจับอีกครับ นะครับไอ้ส่วนที่วันนี้จะออกสื่อให้ผมจะทำหรือไม่ทำผมขอดูต่อไปเพราะว่าการทำงานของผมทำงานช่วยเหลือพี่น้องนะครับการแพร่กระจายโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกัน

การถูกจับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเข้าห้องขังไปก่อน
เพราะว่ามันช่วงยามวิการไม่มีใครมาดูแลหรอกครับ
นะก็ต้องเข้าใจด้วยแล้วคุณก็ได้ประกันตัวไป
แล้วจริงแล้วเนี่ยพรกรฉุกเฉินเนี่ย
เขาก็ให้เวลาคุณอยู่แล้วสิทธิ์ของคุณเนี่ย
สี่ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวส่งปรับเลยก็จบ
ต้องเข้าใจคนนี้ด้วยตรงนี้ด้วยว่ากฎหมายเนี่ยมันออกมายังไง

เอาเอาแบบนี้ดิคุณผ่าตัดไปก่อนสองทุ่มครึ่ง

คุณไม่ได้ออกมาก่อนสี่ทุ่ม

เจอด่านตรวจผมว่ามีกล้องวงจรปิด

ทั้งที่คืนก่อนนะห้าทุ่มก็เตือนไปแล้ว

ถ้าคุณไม่ผิดเนี่ย
ศาลก็คิดว่าผมมาทำเกินเหตุ

ลูกโซ่ลูกแชร์อะไรของคุณเนี่ยคุณก็บอกให้เขาขอโทษผมด้วย

คุณหมอทราบไหมครับว่ามีการแชร์ต่อข้อความไปเนี่ย
แต่คนที่แชร์ต่อเนี่ยยังดำเนินการอยู่เรื่อยๆฮะอยากให้
ช่วยกันลบโพสต์ออกไปแล้วก็อย่าต่อความยาวสาวความยืดต่อเลยฮะ
มันไม่ดีแล้วก็อย่างเราก็ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อ
ผ่าวิกฤตไปด้วยกันครับ ครับผมอยากให้ใกล้
เข้าใจทุกทุกฝ่ายฮะผมก็ทำหน้าที่ในส่วนของผม
เป็นสัตวแพทย์นะฮะก็ นะครับแล้วก็ท่านกำนัน
แล้วก็ทุกทุกอ่าคนที่อยู่ฝ่ายปกครองมหาทัยอ่า
ราชศรีนะครับโอเคก็เขาก็ทำงานดึก
สว่างทุกวันเขาก็ทำงานอย่างผมก็เห็นใจนะครับ
แล้วก็ตอนเช้าก็ต้องตื่นมาทำงานครับซึ่งเขารับผลกระทบตรงนี้
ผมก็เข้าใจอยู่แต่ว่าสิ่งที่ผมได้โพสต์ระบายตรงนี้
ผมอันนี้ต้องรู้สึกว่าผมโพสต์แล้วมัน
มันเป็นมันไม่ได้อ้างอิงถึงใครเลยนะฮะ
แต่มันเป็นการระบายว่าติดคุกแล้วก็
คือทำช่วยสัตว์ อ่าทำช่วยอ่าประมาณนั้น ไม่ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เรื่องสัตว์เนี่ยมันจบไปแล้ว จบแล้วฮะตอนนี้เอาเรื่องเรื่อง
คุณเนี่ยไปทำเสร็จแล้วทำหน้าที่ของคุณเสร็จแล้วคุณ
ทีนี้คุณก็ใช้ชีวิตของคุณอย่างเงี้ถามว่า ถ้าไม่มีพรกร.
ฉุกเฉินเนี่ยคุณใช้ชีวิตอย่างไรก็ได้ครับไม่มีใครไปทำอะไร
คุณแต่ประกาศพรกรฉุกเฉินเนี่ยมันออกมาเป็นสิบวันแล้ว
ว่าสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยทุกคนต้องปฏิบัติเหมือนกันหมด
ยกเว้นมีข้อยกเว้นอยู่นะครับ นะครับมันสมควรกับเหตุกับผลเนี่ย
คือต้องทำไปผ่าน อันนี้ผมแนะนำไปแล้วคุณไปศึกษาเอา
คุณไปถามแพทย์สภาคุณดูไปถามสาธารณสุขไปถามเขตดู
อย่ามาถามผม ก็ตามนี้นะครับเราก็ยอมรับ ผิดครับ เนาะ อ้าว
ลูกผู้ชายอะนะครับผมพูดตรงตรงกล้าทำกล้ารับ นะครับ
เขายิงกันตายยิ่งกว่านี้เขายังอภัยกันได้เลยใช่ไหมครับ
วินี่ไอ้คำที่ว่าให้พวกขอโทษแล้วใครที่แชร์เห็นดีด้วย
คอมเมนต์ด้วยขอโทษไปด้วยเพราะว่ามันก๊อปกันไว้หมดแล้ว
นะครับ แล้วทางเพจ เขากินกันมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ต้องต้องร่วมมือ
ของผมเนี่ยไม่มีอะไรแต่ผมต้องให้ทุกคนที่ลงไปด่า
ราชศรีเนี่ยก็ขอโทษด้วยว่าเฮ้ยที่เราทำกันไปเนี่ย
มันเกิดความผิดพลาด เหตุผลของแต่ละฝ่ายแล้วแต่ละฝ่ายแต่พอดี
ก็เดี๋ยวฝากให้ลงบันทึกประจำวันให้ผมด้วย
ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกกับมหานะครับ

จบจริงครับเอาเวลาไปทำมาหากิน

แล้วก็ท่านก็ไปช่วยแบบดูแลผมเองก็จะ ไม่ไม่
ถ้าพรกรนี้ไม่มีต่างคนต่างอยู่
แต่พอมีแล้วมันเกิดปัญหาแบบนี้คุณก็ต้องแก้ให้ผมด้วยไม่ใช่มาหลอกด่าผม
ไม่มีใครอยากให้เกิดด้วยอารมณ์ของแต่ละคนออกไปพอเกิดไปแล้วเนี่ยมันเกิดผลกระทบของทุกฝ่าย

พอเราได้มีเวลาได้พักผ่อนได้คิดเหตุการณ์ทุกต่าง

คราวนี้ที่มาตรงนี้คือต้องการที่จะมา
แล้ว บริหารเองติด ทีนี้ต้องถามกลับไปรู้ไหมว่าพรกรนี้ใช้ถึงวันที่เท่าไหร่
รู้ไหม ก็สิบสิบสี่วัน
ถึงวันที่เท่าไหร่ผมถามถึงวันที่เท่าไหร่ผมไม่ได้ถามว่ากี่วัน
อันนี้ผมยังไม่มีกำหนด ก็ไม่มีไม่มีกำหนด
ก็คุณก็ไปศึกษาดูนะจะได้จะได้ระวังตัวเอง
ได้ได้นะครับเดี๋ยวจะดูแลตัวเองขึ้น
นะครับจะได้ นะครับ ทำอะไรให้ถูกต้อง
นะครับแล้วก็อย่างนี้ก็คือยังไงสุดท้ายก็คนกระทุ่มแบน
ด้วยกันนะครับทำมาหากินผมมอง
ผมก็รู้จักก็เป็นคุณพ่อของเพื่อน
มันอยู่ระแวกนี้ท่านผู้ใหญ่ก็รู้จักผมก็รู้จัก
สุดท้ายมันก็คนกันเอง เขาเรียกว่าบัว คนท่าเสาเหมือนกัน
สุดท้ายมันก็คือแบบหยิกเนื้อมันก็แบบ
มันก็เจ็บด้วยกันทั้งคู่คนกันเองต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ผมไม่รู้ว่าผมทำผมทำตามหน้าที่ผม ถูกต้อง
ของคุณคุณก็ดูเวลาด้วยว่าเวลาไหนสมควร
นะครับคุณต้องคิดก่อนว่าความเครียดมันเกิดกับทุกคน
ถ้าเราเดินทางผิดมันยิ่งเครียดใหญ่นะครับ ยิ่งทำไปครับ
ครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะฝากสื่อมวลชนด้วยว่าช่วยออกข่าวให้ผมด้วย
กระทรวงผมกรมการปกครองผมนะ เดี๋ยว มหาดไทยจะหาว่าผมใช้อำนาจเกินขอบเขต
แต่ความเสียหายเสียชื่อเสียงแล้วคนที่ด่าคิดยังไง นะครับ
ดูแลตัวฝากดูแลตัวเองก่อนนะคนที่ด่ามหาดไทยนะ ฝากดูแลตัวเองก่อน
อดีตของคุณคุณก็ อยู่ส่วนท้องถิ่นเหมือนกันนะครับ
อย่ามาด่ากันแบบนี้ฝากด้วยนะครับฝากท่านเตือนเขาด้วยเตือนสติเขาด้วย
ไอ้ส่วนพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยเดี๋ยวผมให้ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกระทุ่มแบนเป็นผู้ดูแล
นะครับอาจจะต้องมีการแจ้งความ นะครับเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่
คนเรามีวุฒิภาวะกันทุกคนนะครับฝากด้วยครับฝากด้วยนะครับ

ให้คนที่เข้าใจกันผิดแล้วก็ช่วยช่วยกันลบโพสต์ลบแชร์นะฮะทุกทุกฝ่ายก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาซึ่งกันและกัน
ต่างคนต่างมีหน้าที่และเหตุผลแล้วก็ อ่าสิ่งที่มันมีความผิดหรือว่าแต่ละของ
แต่ละฝ่ายมันไม่มีถูกและผิดกันร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราให้มันจบจบกันไปในวันนี้แล้วก็ทำหน้าที่รักษา นะ
ท่านก็ทำงานของท่านไปเหมือนเดิมแล้วส่วนของผมก็คือจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้อีกแล้ว
อันนี้ผมก็ต้องเป็นหน้าที่ของผมที่ไปหาใบนั้นมาเพื่อผ่านทางเพื่อจะรักษา สวัสดิภาพสัตว์ต่อไปนะฮะ
ก็ยินดี ก็ยินดีจะได้อยู่ด้วยกันต่อไปในสังคมโลกใบนี้เนาะก็ยินดีครับอ้าวฝ่ายปกครองผมก็มีนะครับ ก็ทุกฝ่ายขอโทษ